ทำให้ตนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก
เพราะตกเป็นจำเลยสังคมว่าลวงโลก

รวมถึงประเด็นบิดเบือนทางประวัติศาสตร์นะครับ
ส่วนอาจารย์เรนนี่วันนี้ไม่ได้มาครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องไปทำบุญที่เชียงใหม่
สำหรับประเด็นทำบุญยกช่อฟ้าหนึ่งล้านบาท
และใบอนุโมทนาบัตรเป็นชื่อของพี่บ๊วยเนี่ย

แล้วก็ทราบว่าเป็นเรื่องปกติที่ใช้ชื่อของพี่บ๊วยได้
ซึ่งตนเนี่ยเป็นตัวซวยหรือเปล่านะครับ

ล่าสุดเนี่ยวันที่หกนี้ที่จะแถลงข่าวนะครับ
ทางวัดก็ไม่รับเทียนพรรษา

ทางวัดก็ไม่ขอรับบริจาคนะครับ
ยืนยันเนื้อหารายการทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนประเด็นขายเครื่องรางเนี่ย
ขายเพื่อนำมาเป็นรายได้ของรายการ
เพราะการผลิตเนี่ยผลิตคลิปมีค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องลวงโลก
เพราะกรมสรรพากรจะตรวจสอบอยู่แล้ว
ส่วนเหตุใช้แค่บัญชีเดียวเพราะจะได้เคลียร์ยอดง่าย
เนื่องจากไม่ได้ตั้งใจรับบริจาคแต่แรกนะครับ
ทางด้านเจมส์นะครับพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะครับ

ว่ากล้องส่องผีเนี่ยใช้งานได้จริง
ภาพในกล้องสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์เรนนี่
เหมือนตนส่วนประเด็นดราม่าถ่ายรายการเนี่ยนะครับถ่ายทำรายการไม่
ขออนุญาตนั้นเนี่ยอยากถามว่ายูทูบเบอร์ช่องอื่นก็เคยทำแล้วยูทูบเบอร์ช่องอื่นขออนุญาต

ขอเหมือนกัน คือจะพูด อย่างนั้น คืออย่างนี้คืออย่างนี้ของของของในกรณีของพี่บ๊วยเนี่ยนะคะ

เรื่องที่มีเหตุว่าที่ไปวัดกุฎีดาว

ทีนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมศิลปากรนะคะนายประทีปเพ็งตะโก
ก็กล่าวบอกว่าอย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็คือพี่บ๊วยเนี่ยเขาได้มีการทำหนังสือ
ออนุญาตถ่ายทำรายการโบราณสถานหลายแห่ง

ทั้งพระนารายราชนิเวศ
รวมไปถึงวางแผนหล่อพระพุทธองค์หลวงพ่อเชียงแสน

ซึ่งเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรเนี่ย
ส่งหนังสือแจ้งกลับไปบอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายทำรายการดังกล่าว
เนื่องจากว่าอย่างนี้อาจจะเป็นเหตุให้โบราณสถานเสียหาย
ทำลายไปได้ทำให้เสื่อมค่า
ซึ่งถ้าหากฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษตามมาตรา สามสิบ
แห่งพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่
คือทุกอันที่เคยขอไปจริงส่วนใหญ่ก็คือจะบอกกลับมาว่าไม่ได้ไง

ซึ่งมีการตรวจสอบพบว่านายเชษฐวุฒิก็เข้ามาถ่ายทำรายการช่องส่องผี
แล้วก็นำไปเผยแพร่ออกอากาศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมศิลปากร
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยจึงส่งหนังสือแจ้งระเบียบการถ่ายทำสารคดีในเขตโบราณสถานให้แก่
นั่นร้องไห้เลยเหรอ ฝนตกฮะเหงื่อไหล
ใช่เหรอพี่ อืมเอาเหงื่อไหลอาจจะร้อน ก็คือเอาง่ายๆเขาส่งหนังสือกลับไปให้ เหงื่อไหลเหงื่อไหล ครับ
ให้นายเชษฐวุฒิรับทราบโดยการถ่ายทำเนี่ยจะต้องส่งบทบรรยายเรื่องหรือว่าสคริปต์
หรือว่าจะบทภาพยนตร์แบบเป็นฉากแล้วก็เครื่องแต่งกายจำนวนนักแสดงและบุคคลที่เกี่ยวข้องมา
เพื่อที่จะประกอบการพิจารณาอนุญาตด้วย
ทั้งนี้ทางกรมศิลปากรเองก็ได้แจ้งให้สำนักศิลปากรทั่วประเทศเลยบังคับใช้ระเบียบแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้ผู้ใดก็แล้วแต่เนี่ยนำสิ่งกิดขวางต่างมาใส่ในโบราณสถาน
รวมทั้งให้รื้อย้ายทันทีที่พบเห็น
ตลอดจนสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องทางประวัติศาสตร์ในโบราณสถานสำคัญต่างๆด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้เองให้ทุกพื้นที่ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนไปเลยนะจ๊ะ
ว่าการตั้งรูปเคารพเครื่องบูชาหรือว่าจัดพิธีกรรม
ให้ติดต่อขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนดำเนินงานทุกครั้ง
รวมไปถึงป้ายค่ะงดการวางเครื่องสักการะบนโบราณสถาน
ให้วางในพื้นที่ที่กำหนด
แล้วก็ขอเตือนไปยังรายการต่างด้วยนะคะ
แต่ที่จะเข้ามาถ่ายทำในเขตพื้นที่โบราณสถาน
ให้ยึดถือระเบียบปฏิบัติที่ระบุเอาไว้
หากพบมีการบุกรุกในยามวิการนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

มีโทษตามกฎหมายทั้งจำแล้วก็ปรับด้วย

กรมศิลปากรเองก็มีแนวทางชัดเจน

สร้างความเสื่อมเสียให้โบราณสถานอีก
แล้วก็จะไม่ยอมให้ใช้พื้นที่โบราณสถาน
ในการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต่อสังคม

โดยเฉพาะการบิดเบือนประวัติศาสตร์
รวมไปถึงแอบอ้างสื่อสารถึงบุรพกษัตริย์
รวมถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องผีเป็นสิทธิของประชาชน
อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเข้าใจได้
แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่สอดส่องดูแลพื้นที่ให้เข้มงวดมากกว่าเดิม

ในส่วนของโบราณสถานที่แบบว่าบางทีไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เนอ

ส่วนมากเนี่ยพอพอรายการแบบนี้เวลาเขาขอเพื่อที่จะไปทำเนี่ย
มันไม่ได้เหมือนกับรายการท่องเที่ยวที่จะไปเชิงประวัติศาสตร์นะ
เพื่อจะแบบว่า นำพาให้ทุกคนแบบได้ไปเที่ยวไปชมสถานที่
แล้วก็ให้ไปรู้จักว่าประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
แต่อันนี้เขาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์
เขาก็ไม่ได้คงอยากที่จะให้เขาไปทำในลักษณะแบบนั้น

แล้วก็ไปบิดเบือนไปผิดเพี้ยน
เรื่องราวแบบว่าพิธีกรรมอะไร
ซึ่งแบบว่าเหมือนกับเป็นการชักจูงให้คนเนี่ย

ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้หลงงมงายนะฮะ
แบบนั้นเขาถึงได้ไม่ค่อยอยากที่จะให้เขาไปทำ